ช่วงนี้เรามาติดตามเรื่องของพายุปลาบึกกันหน่อยน้องมิ้น
ใช่ค่ะอย่างที่บอกว่าเราก็ต้องติดตามเรื่องของการประกาศ
แล้วก็ติดตามเรื่องของสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะคะ
ตอนนี้เนี่ยทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาเขาประกาศ
ออกประกาศฉบับที่ สิบเอ็ด เมื่อช่วงตีห้านะคะว่า
พายุโซนร้อนปลาบึกบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง
ตอนนี้ความเร็วลมสูงสุดยังใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ค่ะ
เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้า
น่าจะผ่านปลายแหลมยวนและลงอ่าวไทยวันนี้นะคะ
ก็ต้องถามคุณปาแหละเนาะว่าตอนนี้สภาพสถานการณ์เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างแล้ว ต้องเฝ้าระวังตรงไหนเป็นพิเศษบ้างแล้ววันไหนที่มันจะหนักที่สุดบ้าง วันนี้เนี่ยนะครับมีการ ตรวจสอบแล้วก็มีการคาดการณ์มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะการเคลื่อน
ที่มีการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาเล็กน้อยแต่ว่าภาพรวมมันยังคงเหมือนเดิมนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการคาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งในบริเวณแถวรอยต่อระหว่างชุมพรสุราษฎร์ธานีวันที่ ห้า
แต่ว่าจากการตรวจสอบณตอนนี้เนี่ยนะครับ
มีการคาดการณ์แบบนี้ว่าอาจจะไปอยู่จุดดังกล่าวในช่วงวันที่สี่ตอนกลางคืน

แต่ว่าเส้นทางยังคงเหมือนเดิมก็คือผ่านสมุย
แล้วก็ไปยังจุดบริเวณดังกล่าวก่อนที่จะลงทะเลอันดามัน
เพื่อเห็นภาพชัดเจนเดี๋ยวมีอิมเมอร์ซีฟมาให้กับทุกคนได้ชมกันนะครับว่า

พายุปลาบึกเนี่ยนะครับเวลาเราจะตั้งชื่อพายุแต่ละลูกที่เกิดขึ้นในบริเวณแถบมหาสมุทร แปซิฟิกเนี่ยนะครับ
เราจะตั้งชื่อก็ต่อเมื่อพายุเนี่ยมีระดับโซนร้อนขึ้นไป ดังนั้น depression เนี่ยจะไม่มีชื่อ
พอเป็นโซนร้อนปุ๊บก็จะมีชื่อทันทีอันนี้ก็คือปลาบึกนะครับ
แม้ว่าจะมีการลดระดับลงนะครับแต่ก็จะยังคงใช้ชื่อนี้ต่อไป
นี่คือเส้นทางของพายุลูกนี้นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับจากการตรวจสอบของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าหลังจากที่เข้าปลายแหลมยวนเนี่ยนะครับ
พายุลูกนี้จะสามารถที่จะเพิ่มพลังความรุนแรงของพายุให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ความรุนแรงของพายุลูกนี้คาดการณ์ว่าอาจจะไปแตะประมาณ เก้าสิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ในช่วงวันที่สี่นะครับซึ่งหลังจากที่มีการเพิ่มกำลังแล้วเนี่ยนะครับ
จะมุ่งหน้าต่อไปนะครับผ่านเกาะสมุยนะครับ นี่ดังภาพที่เห็นตรงนี้นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะไปอยู่บริเวณในพื้นที่รอยต่อระหว่างชุมพรสุราษฎร์ธานีตรงนี้นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับวันที่ห้าตอนเช้าก็จะลงฝั่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ในบริเวณทะเลฝั่งอันดามันนะครับทีนี้ก็จะมุ่งหน้าต่อไปใจกลางอ่าวเบงกอ
ดังนั้นเนี่ยนะครับช่วงวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยจะเป็นวันที่หนักหน่วงที่สุดนะครับ
โดยเฉพาะวันที่ห้าพายุเนี่ยขึ้นฝั่งแล้วจะมีการอ่อนกำลัง
การอ่อนกำลังนี่หมายความว่าพายุที่จากการเคลื่อนที่มาผ่านน้ำทะเลมีการสะสมความชื้นสะสมไอน้ำเนี่ย
พออ่อนกำลังปุ๊บน้ำที่สะสมเนี่ยจะมีการกระจายตัวออกมา
นั่นก็หมายความว่าพื้นที่อื่นนอกจากในพื้นที่ภาคใต้แล้วเนี่ย
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางก็จะได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกัน

ถูกต้องเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพื้นที่ที่มีโอกาสเจอฝนเนี่ย
จากการตรวจสอบณตอนนี้จากการคาดการณ์จากปัจจัยณตอนนี้มีจุดไหนบ้าง
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพการเคลื่อนตัวของกลุ่มเมฆที่มีการคาดการณ์จากตอนนี้นะครับ
ต่อเนื่องไปอีกหนึ่งวันนะครับก็จะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่หนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ
บริเวณศูนย์กลางของพายุซึ่งณขณะนี้อยู่ตรงนี้นะครับบริเวณปลายแหลมยวนนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปอย่างที่บอกเลยครับว่าจะมีโอกาสที่จะพัฒนาความเร็วลมขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพต่อไปนะครับนี่ครับเป็นภาพที่เราแสดงถึงจุดที่มีฝนตกณตอนนี้นะครับ
อาจจะเป็นแป๊บหน่อยนะครับนี่นะครับเป็นภาพจากเรด้าตรวจฝนโดยเฉพาะ
ก็พบว่าตอนนี้นะครับสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
มีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับแล้วก็พื้นที่เหล่านี้คาดการณ์ว่าตลอดทั้งวันยังคงต้องเตรียมรับมือต่อเนื่อง
ช่วงวันที่สี่เนี่ยนะครับไปอยู่ตรงนี้นะครับก็คือบริเวณรอยต่อระหว่างชุมพรสุราษฎร์ธานีวันที่ห้าเนี่ยนะครับลงสู่ทะเลวันที่หก เจ็ดก็ออกไปแล้วนะครับ
ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยนะครับสาม สี่ ห้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการตกของฝนของ พายุลูกนี้เนี่ยนะครับมีพื้นที่ไหนที่ต้องระวังบ้างนะครับในวันนี้
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับสีแดงๆที่คุณผู้ชมเห็นคือพื้นที่ที่ต้องระวังฝนตกหนักมากนะครับ
ก็ประกอบไปด้วยจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ
ส่วนสีเหลืองก็คือพื้นที่ที่มีฝนตกหนักนะครับก็มีเพชรบุรีกับประจวบคิริขันธ์
ส่วนฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งอันดามันก็มีกระบี่ตรังแล้วก็สตูลนะครับ
ที่เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเจอฝนตกหนักมากนะครับ
ส่วนจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตมีโอกาสเจอฝนตกหนักนะครับ
ซึ่งใครที่อยู่พื้นที่เหล่านี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะสีแดงเนี่ย
มีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนรวมไปถึงสถานการณ์น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ

ลักษณะของคลื่นที่จะเข้ามาซัดฝั่งแล้วก็ทำให้เกิดความสูญเสียได้
ดังนั้นเนี่ยนะครับใครอยู่ตามแนวชายฝั่งติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
อยู่ในพื้นที่ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เพื่อความปลอดภัย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ